วัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับที่ชนะน็อกแปดในเก้าครั้งที่ขึ้นชกนะครับ
ดีกรีแชมป์ของสหพันธ์มวยเอเชียด้วยคะแนนเอกชันนะครับ
ป้องกันแชมป์สำเร็จทำสถิติชก สิบเจ็ด นัดยังไร้พ่ายต่อไปครับ